ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะสามีเก่าไปดักรอภรรยาอดีตภรรยากับแฟนใหม่
เห็นภาพบาดตาเขาซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มาด้วยกันนะคะ
ควักปืนออกมายิงทั้งสองคน
อดีตภรรยาตัวเองเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ส่วนแฟนใหม่ บาดเจ็บสาหัสตอนนี้นะคะ
หลังจากนั้นก่อเหตุหลบหนีไปค่ะตำรวจออกหมายจับแล้วนะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้
บริเวณด้านหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลบางอ้อ
หรืออบตบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
ตำรวจรับแจ้งเหตุเข้าไปตรวจสอบพบรถจักรยานยนต์คาวาซากิ
ส้มดำล้มตะแคงอยู่ข้างถนน
มีผู้บาดเจ็บสองคนค่ะนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะคะทราบชื่อ
นายสมชาติชื่นชมอายุ ยี่สิบหก ปี และนางมาลีรอดเสงี่ยมอายุ สามสิบสี่ ปี
ตอนแรกทั้งคู่เนี่ยสาหัสก่อนแต่ว่านางมาลีมาเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
จากการสอบสวนทราบว่านายสมชาติเป็นเจ้าหน้าที่โยธาอบตบางอ้อค่ะ
คบกับนางมาลีประมาณสองเดือนกว่าแล้วก่อนเกิดเหตุนายสมชาติ
ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากที่ทำงาน
พอมือปืนเห็นทั้งคู่ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาเข้าไปถีบรถจักรยานยนต์ล้ม
ตกไปที่ข้างทางแล้วก็เดินตามไปชักปืนจ่อยิงซ้ำศีรษะนายสมชาติหนึ่งนัด
ส่วนนางมาลีถูกยิงที่บริเวณหน้าอกด้านซ้าย จากนั้นมือปืนวิ่งไปขี่รถบิ๊กไบค์
ซึ่งจอดอยู่ที่หน้าสาลาข้างทางขับหลบหนีไป
จากแนวทางการสืบสวนของตำรวจได้ทราบว่าผู้ต้องสงสัยนะคะน่าจะเป็นนายชัยทัศน์รอดเสงี่ยม
อายุสามสิบหกปีเป็นอดีตสามีของนางมาลีผู้ตายนั่นแหละ
ซึ่งพยานในที่เกิดเหตุพบว่าให้ข้อมูลกับตำรวจแบบนี้
บอกว่ามือปืนสวมหมวกกระน็อกสีดำสวมเสื้อดำนั่งคร่อมรถบิ๊กไบท์อยู่หน้าสาราริมทาง
เห็นแบบนี้นานหลายชั่วโมงแล้ว
ต่อมาตำรวจลงพื้นที่ค่ะไปตรวจสอบที่เกิดเหตุหาหลักฐานเพิ่มเติมโดย
เฉพาะตรวจสอบกล้องวงจรปิดใกล้กับจุดเกิดเหตุ
เบื้องต้นกล้องวงจรปิดจับภาพชายชุดดำตามคำให้การของพยานในจุดเกิดเหตุ

เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่ามือปืนน่าจะตามมาง้อขอคืนดีผู้ตาย
และเกิดความหึงหวงเพราะเห็นภาพบาดตาบาดใจ
เขาออกมาด้วยกันเนี่ยนะคะขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายมา

ทั้งนี้พนักงานสอบสวนรวบรวมพยาหลักฐานไปยื่นต่อสาร
สารอนุมัติหมายจับนายชัยทัศน์แล้วนะคะ
สามข้อหาด้วยกันค่ะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ